คุณผู้ชมคะมาดูข่าวใหญ่วันนี้หน่อยค่ะ
อยู่ด้านหลังนี้เนี่ยนะคะถล่มสิบเอ็ดนัดสางแค้น
สางแค้นใครแฟนใหม่ของแม่
แล้วแฟนใหม่ของแม่นะอายุรุ่นลูกเลยยี่สิบเจ็ดปี
ทีนี้ลูกที่เป็นคนก่อเหตุอายุ ยี่สิบเก้า
เอาปืนไปยิงถล่มกลางแยกแล้วก็มาตายตรงหน้าห้าง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนี่จังหวะนี้ค่ะ

แล้วมอเตอร์ไซค์คือลูกที่เป็นคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
เดี๋ยวดูนะวิ่งไล่กันรอบรถคันสีดำคันนี้ ใช่ค่ะ

จังหวะหนึ่งนะครับที่มือปืนเนี่ย
มาเจอกับคนที่กำลังหลบอยู่พอดีนี่จังหวะนี้

เปรี้ยงเข้าใส่แล้วก็มายิงซ้ำอีกนะฮะ
ใช่ค่ะทั้งหมดสิบเอ็ดนัดเนี่ย
กล้องวงจรปิดหน้าห้างเนี่ยนะคะศูนย์การค้าวังสารพีพลาซ่าเนี่ย

แล้วหลังจากที่ชายเสื้อดำนิ่งไปแล้วนะ
ตัวคนที่เป็นลูกชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาตรวจสอบตรงนี้
ก็พบศพของนายอำพลยุ้งทองคนเสื้อสีดำเนี่ยนะคะ
อยู่ในสภาพที่ถูกยิงพลุนเก้านัด
แล้วในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สิบเอ็ดปลอกด้วย
ผู้ตายเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ทีนี้ห่างออกไปประมาณสัก ร้อยห้าสิบ เมตร
ไปเจอกระบะขาวกระบะขาวเนี่ยเป็นกระบะของแม่ของคนก่อเหตุ
แม่เนี่ยชื่อว่านางรจนาอายุห้าสิบปีจอดอยู่ตรงแยกไฟแดงตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนที่เขาขายพวงมาลัยอยู่ตรงแยกไฟแดงนะเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะนะ
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าคนขายพวงมาลัยเนี่ยเดินขายพวงมาลัยอยู่
แล้วมีผู้ชายที่แต่งตัวมิดชิดเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์มาขวางหน้ากระบะขาวคันนี้
แล้วผู้ชายคนนั้นมาคุยอะไรไม่รู้กับคนขับกระบะที่เป็นผู้หญิง
แล้วทะเลาะกันดังลั่นแยกเลยอะค่ะเนี่ยเราทำภาพจากกล้องเอ่อ
เป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์ด้วยนะคะแล้วสักพักนึงนะ
คนที่นั่งมาในรถกระบะเนี่ยนั่งมาข้างผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ก็เปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีไปปรากฏว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
วิ่งไล่ตามไปที่ลานจอดรถของห้าง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
คือลูกของนางรจนา
ชื่อว่านายสิทธิชัยมั่นคงหรือว่าในแม็กซ์
วังเย็นอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ซึ่งปมเหตุเนี่ยก็มาจากที่ในแม็กซ์เนี่ย
ห่วงแม่ไม่พอใจไง

อายุยี่สิบเจ็ดปีรุ่นราวเขาลูกเลย
เมื่อกี้ตอนที่ตามไปเจอที่แยกไฟแดงนะ

ว่ามีผู้ชายใหม่ของแม่นั่งรถมากับแม่ด้วย

แล้วจริง แล้ว เนี่ยนะ ในแม็กซ์อยากให้แม่กลับมาอยู่บ้านด้วยกัน วัตถุ พยานที่ไป

แม่เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล

แล้วก็ยิ่งเห็นแฟนใหม่ของแม่ก็ยิ่งโมโหนะคะ
ทีนี้หลังจากที่นายแม็กซ์ก่อเหตุนายแม็กขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีนะ
ล่าสุดญาติต้องพาตัวในแม็กซ์มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะ
คือพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะทางญาติก็มีความเป็นห่วงหลานชายเหมือนกัน
อยากให้หลานชายหรือว่านายแม็กซ์ผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวซะ
ก็กลัวว่าจะถูกจับตายอะไรหรือเปล่าเพราะมีอาวุธด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอมอบตัวแล้วเนี่ย
ตำรวจก็คุมตัวในแม็กซ์ไปสอบปากคำนะคะ
เดี๋ยวต้องถามแหละว่าปมในการก่อเหตุ
คือนอกจากเรื่องนี้มีเรื่องอะไรอื่นอีกไหม

เจ้าหน้าที่เขาจะมีการแถลงผลการจับกลุ่ม
แล้วก็จะมีการนำตัวไปทำแผนด้วย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านของผู้ตาย
ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพที่เพชรชบูรณ์นะคะ

แล้วพ่อเนี่ยเดินทางไปรับศพที่จังหวัดกาญจนบุรี
หลายคนพูดถึงเหตุการณ์นี้แล้วก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
นักข่าวของเราได้ไปคุยกับอาของผู้ตายนะคะ
ก็คือนายบุญจงสมคเนเล่าให้ฟังค่ะ
ของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าทางฝั่งนางรจนาเนี่ยนะ
เดินทางมามาหาหลานที่บ้าน
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของหลานตั้งแต่ปลายเดือนตุลาที่ผ่านมา
แล้วทางบ้านเองญาติญาติเองไม่ได้มีใครว่าอะไรนะ
ก็เห็นว่าทั้งคู่น่ะรักกัน
แล้ววันเกิดเหตุน่ะตัวนางรจนาบอกจะไปฉีดวัคซีนไง
ก็เลยชวนหลานไปด้วยทางบ้านก็ห้ามแล้วนะ
ว่าอย่าไปเลยหลานก็ยืนยันว่าจะไป
ทีนี้พอมารู้ข่าวว่าหลานโดนยิงจนตายเนี่ยโอ้ญาติญาติทุกคนตกใจค่ะ
แล้วก็สงสารด้วยพอยิ่งมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณ
หลานพยายามวิ่งหนีตายเอาตัวรอดแล้ว
แต่สุดท้ายไม่พ้นก็ต้องมาจบชีวิตลงนะคะ